ต่อไปนะยังไม่จบ ค่ะยังไม่จบ
คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่นี่เลยลูกรักพระเจ้า
ยายน้องใหม่ดาวิกาคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูเบื้องหลังความหล่อของหนุ่มเต๋อกันหน่อย
คือไม่ได้มาจากสไตลิสต์คนไกลเลยนะเป็นคนใกล้ตัว
ดาวิกานี่แหละค่ะเนรมิตให้ลุคหล่อแบบนี้คุณผู้ชมโอ้โห
ลุคหล่อแบบนี้มันเห็นแล้วมันตกใจมันดูโอปป้า
ใส่เสื้อแบบปกติไม่เคยเห็นนะควันลึกขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะนี่
เขาไปงานประกาศรางวัลของสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทย
เสียกงเสียอาการเก็บทรงไม่อยู่
ติสัมภาษณ์ข่าวดราม่าจากหัวฟูนี่ตาลอยเลยค่ะ
เออตาลอยไปเลยใช่ไหมล่ะถึงว่าสัมไปอุ้ยเขิน

ครับ เต๋อหล่อมากเลยอะแอบหวั่นไหวนะเนี่ย

ไม่ได้โฟกัสเรื่องงานเลยโฟกัสเรื่องหล่ออย่างเดียว

จริงแหมสั่งไปเขินไปเลยนะแม่
และผู้ที่อยู่เบื้องหลังความหล่อของลุงเต๋อลุคนี้เนี่ย
ใครจ๊ะหวานใจเขายังไงล่ะคะ

เหตุผลที่มาช่วยจัดการในเรื่องเนี้ยเพราะว่าน้องเนี่ย
รู้ว่าลุงเต๋อเนี่ยเขาต้องรับรางวัล
พอถามว่าลุงลุงมีฉุนหรือยัง
ดาวิกาถึงกับปรี๊ดเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะหล่อเซอร์เป็นตัวของตัวเองไม่ได้
ขอใช้ความคิดเนรมิตคอสตูมที่ดูแบบมันมีอะไรหน่อยมันดูมีเกาหลีเกาใจหน่อย
ก็เลยออกมาเป็นลุคแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะลุงเต๋อใส่ออกมาแล้วดูดีไม่มีทิติเลย
หล่อโอป้ามากนะคะเพราะว่างานแหวกนี่มันแหวกได้ใจมากเลย
แต่ว่างานนี้ดาวิกาเขาจะห่วงขนาดไหนลองไปฟังกันหน่อยค่ะ

ถ้าเราไปจิก เราต้องเราต้องซื้อ
แล้วมันแบบแพงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จิกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ

เวลาแบบมีคำชมว่าพี่เขาดูดีขึ้นแบบ
ดูดีดูสุขภาพดีขึ้นดูอะไรอย่างนี้
แบบ ภูมิใจ อันนี้เราเข้าใจนะ ถ้าใครมาชมว่าแฟนเราหล่อแฟนเราดูดีเฮ้ยมันเป็นหน้าเป็นตาเราไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางเนี่ยเขาชมแค่ว่าหล่อนี่ถือว่าทำดี